ไม้มงคลที่คนไทยนิยมปลูกอีกชนิดหนึ่งคือไม้ไผ่
ด้วยลักษณะของต้นไผ่ที่จะทอดลำขึ้นมาจากพื้นดินเป็นแนวตรง
แผ่กิ่งก้านเร็วจึงเชื่อว่าบ้านใดปลูกไผ่ไว้
ย่อมทำให้สมาชิกของบ้านนั้นไม่คดโกง
มีความซื่อตรงและประสบความสำเร็จในการทำมาหากินอย่างรวดเร็ว
ยิ่งได้ไผ่สีสุกมาปลูกด้วยแล้วยิ่งดี
เพราะด้วยชื่อสีสุกไปพ้องกับคำว่าสีและสุขนั่นเอง
โดยต้นไผ่นั้นควรปลูกไว้บริเวณริมรั้วของบ้าน
แถบบริเวณที่โล่งกว้างด้านทิศตะวันออก
ซึ่งได้รับแสงแดดยามเช้าอย่างเต็มที่จะทำให้โตเร็วขึ้น